สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
พร้อมกับประเด็นข่าวมากมายนะคะโดยเฉพาะที่เราจับตามองมากเป็นพิเศษ
สำหรับป๊อกพัศรกรแล้วก็มากกี้ราศีแต่งจริงหรือไม่
วันนี้ได้รู้กันเป็นที่แรกจากปากของหนุ่มป๊อก รวมไปถึงเปิดใจน้องนายณภัทรกันด้วยนะคะ
หลังจากที่ติดโผล่สามีแห่งชาติของทางไทยรัฐทีวีของเราเดี๋ยวมาฟังกัน
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มิวสิกวีดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของจ๊ะอาสยาม
เผ็ดขนาดไหนต้องรอติดตามแต่ว่าช่วงนี้มาเริ่มกันที่ข่าวแรก
ประเด็นที่หลายคนค้างคาใจกับดราม่าน้องน้ำตาลชะลิตานะคะ Miss Universe Thailand
คนล่าสุดขวัญใจของชาวไทยที่มีกระแสข่าวออกมาว่าเธออาจจะโดนปลดนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับการเปิดเผยนะคะ
จากอดีตมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี สองพันสิบสี่ น้องไฟล์เวรุรีดิษยบุตร
ผู้ที่ครองมงกุฎสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นคุณ
ต้องค่ะโดยไฟล์เนี่ยมองว่ากรณีดราม่านางงามส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ค่ะคุณ
แต่เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างสามารถพูดคุยกันได้และตกลงกันได้
เช่นเดียวกับกรณีของเธอที่แม้ว่าจะติดสัญญาอยู่
แต่ก็คุยกับผู้ใหญ่ในกรณีที่หากจะต้องรับงานที่อยู่นอกเหนือในสัญญานั่นเองค่ะ
หนูว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ค่ะ อืมเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกเนาะ
เพราะจากในกรณีของหนูเนี่ย หนูว่าไม่เป็นปัญหาเลยหนูจบด้วยดีมาก
คือก่อนก่อนเซ็นเราจะเห็นตัวเลขอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาจะหักเรายังไงบ้าง
ในเรื่องของงานต้องรับยังไงอะไรยังไงคือมันมีหมดในนั้นอยู่แล้วอะค่ะนะคะ
เราก็เหมือนมันเป็นเรื่องของจิตสำนึก แล้วก็บุญคุณ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดมันมีปัญหา มันมีอะไร คือหนูคุณแดง ท่านเป็นคนที่คุยได้ค่ะ
คุณแดงแล้วก็คุณออน ถ้าเกิดทางนู้นรับงานเขาก็จะหักเราเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็หักในเรื่องของค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นคือมันก็เป็นเรื่องปกติของเวลา
เหมือนเวลาเราอยู่โมเดลลิ่งหรือว่ามีผู้จัดการใช่หนูว่ามันก็เป็นธรรมนะ
คือเราก็เข้าใจในในทั้งสองฝ่ายนะคะ
ก็ต้องถือว่าถูกกระแสโจมตีค่อนข้างหนักเลยนะคุณ
จนเป็นที่มาของการตัดสินใจสละมงกุฎ

ทำให้แม้จะไม่มีการเซ็นสัญญากับเวที
แต่ก็มีสัญญารับงานละครอยู่กับบริษัทจันทร์ยี่สิบห้า
ที่มีคุณแดงสุรางเปรมปีนั่งแท่นผู้บริหาร
พร้อมกับข้อความว่างดทานของหวาน

เพราะว่ากลัวจะอ้วนก็ไม่รู้ว่าเป็นการแขวะอะไรหรือเปล่าไง
แต่ดิฉันคิดว่าเธอก็มีการติดแฮชแท็กว่าแบบ
ไม่มีอะไรโพสต์ขำเป็นกระแสเฉยขึ้นมา

เพราะที่ฉันอาจจะแบบงดทานเปรี้ยวเพราะกลิ่นแรงมาก